อีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้การทำงานการค้นหา
เจอ สิบสาม ชีวิตได้เร็วขึ้นก็คือ
เครื่องสูบน้ำที่ได้รับการสนับสนุนมาจากกรมชลประทานนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่สนับสนุนเครื่องสูบน้ำเข้าไปในพื้นที่
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากถ้ำหลวง
ล่าสุดวางแผนไว้อย่างไร
ปฏิบัติการจะดำเนินหน้าไปอย่างไรสอบถามกันค่ะ
กับคุณสุพิษพิทักษ์ธรรมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกรมชลประทานค่ะ สวัสดีค่ะ

ค่ะท่านผอคะวันนี้มีการวางแผน
ในการระบายน้ำนำเครื่องสูบน้ำในการทำงานยังไงบ้างคะท่านคะ

ไอ้เครื่องจักรกลสูบน้ำของกรมชลประทานนะครับ
เรารับผิดชอบหรือเราสนับสนุนนะครับ
เฉพาะสูบน้ำนอกถ้ำนะครับ

ข้างนอกถ้ำมันจะมีบึงน้ำอยู่บึงใหญ่ก็คือบึงน้ำผู้นะครับ

บึงหนองน้ำผู้เนี่ยเราจะสูบน้ำบึงนี้ออกไปให้ลงลำทานแม่สายแล้วก็ไหลลงสู่ลำน้ำโขง
เพื่อที่จะเตรียมรับน้ำในการซึมมาของน้ำ
ในการเวลาเราก็สูบน้ำออกมาจากถ้ำ
แล้วก็บึงนี้จะได้รองรับน้ำแล้วก็สูบต่อไปนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราไปสนับสนุนในในภารกิจอันนี้นะครับ
ค่ะผอคะถามถึงเรื่องเกี่ยวกับหนองน้ำที่อยู่ด้านนอกหน่อยนะคะ
หนองน้ำตอนนี้นี่คือยืนยันว่ามีหนึ่งหรือว่าสองหนองน้ำกันแน่นะคะ
หนองน้ำมันมีหนองน้ำเดียวนะครับมันมีอยู่หนองน้ำเดียวก็คือ
ครับ ค่ะ แล้ววิธีการเนี่ยคือจะพร่องน้ำออกจากหนองน้ำตรงนี้ แล้วให้น้ำในถ้ำซึมมา
หรือยังไงเอ่ย คือก็ให้น้ำ
ส่วนหนึ่งก็ให้น้ำในถ้ำซึมมาเพราะเพราะน้ำตรงนี้มันมันมันหมดนะน้ำในถ้ำ
ก็จะซึมมาหรือไม่ก็คือถ้าเกิดว่าเขาสูบน้ำในถ้ำออกมาเยอะเยอะ

ค่ะ คือมันเป็นการทำงานเพื่อสนับสนุนในภารกิจนะฮะ
มันไม่ใช่เป็นภารกิจหลักแต่เป็นเป็นการสนับสนุนในลักษณะ
ให้น้ำได้ซึมได้สะดวกออกมาจากถ้ำ

คือน้ำออกทำนาจะได้มาอยู่ที่นี่เราก็สูบต่อย
สูบต่อแล้วก็สูบสูบทอยลงไปที่ที่ลำทานแม่สาย

ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นอาจจะมีความสงสัยว่า
ถ้าพร่องน้ำจากหนองน้ำผู้ออกไปแล้วเนี่ย

แล้วจะไปกระทบกับชาวบ้านอย่างไรไหมคะ?
ไม่ครับเรื่องนี้ผมไปด้วยตนเอง
ชาวบ้านไม่กระทบกับชาวบ้านแม้แต่น้อยเลยนะครับ

เพราะว่าเราสูบออกจากหนองน้ำผู้มันก็ลงลำ
ลำธารนี้ก็คือลำธารแม่สายนะครับ ลำธารแม่สายจากลำธารแม่สายก็ต่อไปลงแม่น้ำโขงซึ่งไม่กระทบกับชาวบ้านแม้แต่นิดเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ
ที่สุดชาวบ้านเนี่ยแถวนั้นนะครับบริเวณนั้นก็ให้ความร่วมมือทุกเรื่องนะครับ
ไม่มีใครอิดออดไม่มีใคร แสดงอาการอะไร
ชาวบ้านยินดีเต็มใจที่พวกเราชาวชมประธาน
หรือหน่วยงานต่างเข้าไปร่วมแก้ปัญหาในครั้งนี้นะครับ
ค่ะผอคะสำหรับเครื่องสูบน้ำ

ตอนนี้มีปริมาณมากน้อยแค่ไหนแล้วก็
ปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับตอนนี้ผมสแตนบายทั้งร่วมปฏิบัติการด้วยอยู่ใน

ยี่สิบเอ็ดเครื่องครับ มีตั้งแต่เครื่องแปดนิ้ว ยี่สิบเอ็ดเครื่องค่ะ
นิ้วสิบสองนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดเครื่องพร้อมที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่
แล้วก็กำลังทำงานอยู่ด้วยครับ อ๋อ
ทำงานตลอดเวลาไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องการทำงาน
กำลังคนกำลังอะไรพร้อมหมดนะครับ
พร้อมที่จะสนับสนุนทุกเรื่องนะครับในการสูบน้ำ
ผอคะคือข่าวที่ออกมาเมื่อคืน
เดี๋ยวเรารอสัญญาณจากทางผอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าในพื้นที่ตอนนี้จะมีการปฏิบัติงานกันอยู่หลายภาคส่วน
พบเจอกันด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เท่าที่ได้คุยสอบถามกับพอเนี่ยนะคะ
พอสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานก็ยืนยันแล้วว่า
ส่วนงานของเครื่องสูบน้ำตรงนี้คือส่วนสนับสนุน
เพราะว่าสูบน้ำเป็นการพร่องน้ำจากหนองน้ำผู้ออกไป
เพื่อไปสู่แม่สายแล้วก็ลงสู่แม่น้ำโขง
เป็นการสูบน้ำด้านนอกถ้ำแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
มีเครื่องสูบน้ำที่ทำงานอยู่ ยี่สิบเอ็ด เครื่อง
แล้วก็เวลาสูบน้ำออกไปไม่กระทบกับชาวบ้านด้วย
ทุกอย่างดำเนินการพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็กำลังประสิทธิภาพของเครื่องจักรนั่นเองนะคะ ถูกต้อง